ครับคดีฆ่าเสียสุชาติ
ตอนนี้มันเริ่มอลละวนอลละเวงแล้วครับ

พี่ชายก็บอกว่าเสียใจที่ถูกน้องซัดทอด

พี่อีกคนก็บอกว่าไม่รู้เรื่องเลย
เหตุการณ์นี้เนี่ยมาช่วยขุดหลุมเท่านั้น

ตำรวจเขาบอกว่าคุณจะพูดยังไงก็ได้
แต่หลักฐานเพียบพยานเพียบ
ตำรวจสพอ่าวนางจังหวัดกระบี่ครับ
นำตัวนายสุรชัยเริงสมุทร
หรือว่าบังกิบหลีอายุสามสิบเจ็ดปี
และนายสุริยันเริงสมุทรอายุสามสิบปี

หรือเสียสุชาติอายุห้าสิบสี่ปี

เพื่อนำไปฝากขังต่อสารจังหวัดกระบี่
ระหว่างนั้นนะครับทีมข่าวก็ไปสอบถามเลย

บังหนีน้องชายบังฟิศเนี่ยเอาแต่ก้มหน้าฮะ
ขึ้นรถเป็นคนแรกก้มหน้าไม่พูดอะไร
ส่วนบังกิบหลีที่ถูกบังฟิศเนี่ย
ซึ่งเป็นน้องชายเนี่ยซัดทอดบอกว่า
เป็นคนแย่งปืนจากเสียสุชาติไปยิงเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเนี่ย
บังกิบหลีก็ยืนยันว่าตัวเขา
ไม่ได้ยิงอย่างที่น้องกล่าวหาครับเอายังไงล่ะเนี่ย
ก่อนหน้านั้นนะครับทีมข่าวไปสอบถาม
ครอบครัวของผู้ต้องหาที่มาเยี่ยมนะครับ
จนทราบว่าครอบครัวก็พยายามถาม

แต่ทั้งคู่ก็ตอบเพียงว่าพวกเขาไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ไม่ได้ลงมือฆ่าเสียสุชาติ
โดยบังกิบหลีเนี่ยพี่ชายเนี่ยนะปฏิเสธว่า
ไม่รู้เรื่องแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาครับ
คุณผู้ชมครับแล้วก็ยังพูดกับลูกสาวสองขวบ
ที่อยู่อีกฝั่งของห้องขังบอกว่า
พ่อไม่เกี่ยวนะลูกพ่อไม่ได้ทำรอพ่อนะ

แล้วบอกกับญาติญาติบอกว่าเสียใจที่บังฟิศเนี่ย
ทอดเขา ว่าคือคนยิงเสียสุชาติ
ไม่คิดว่าน้องชายจะทำแบบนี้
ส่วนบังหนีน้องชายบอกว่าเขาก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน

เพียงแต่ไปช่วยขุดหลุมฝังศพเท่านั้น

ก็เห็นเสียสุชาติเนี่ยเสียชีวิตซะแล้วตายซะแล้ว
เขาบอกว่าเขารู้สึกเสียใจที่ต้องตกมาอยู่ในสภาพแบบนี้
เช่นนี้ทั้งทั้งที่ไม่ได้รู้เรื่องเลยนะฮะ
คุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรกับคดีนี้
แต่ตำรวจเขามั่นใจในพยานหลักฐานครับแล้วก็พยานบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์
ซึ่งนอกจากบังฟิศจะให้การซัดทอดแล้วนะครับ
ยังมีนายอาลีฟช่างเรือหรือว่าบังลิฟต์เนี่ย
ผู้ต้องหาที่ถูกนำตัวไปฝากขังก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับ
เขาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนโดยยืนยันว่า
คนที่ยิงเสียสุชาติเสียชีวิตมีสองคน
คือบังฟิศ ที่ใช้ปืนสั้นยิงเสียสุชาติบริเวณเบาะด้านหลังของรถเก๋งสามนัด
อีกคนคือบังกิบหลีพี่ชายของบังฟิศ
ที่แย่งปืนจากน้องชายไปแล้วก็ไปยิงซ้ำอีกสามนัดรวมหกนัด
จนเสียสุชาติเสียชีวิตแล้วลากศพไปยังจุดฝัง
โดยบังลิฟต์เนี่ยยอมรับว่าเขาเป็นคนเก็บปลอกกระสุนปืนที่ทั้งสองคนยิงเอาไปทิ้ง
ส่วนผู้ต้องหาจะให้ปากคำหรือแก้ตัวอย่างไร
ตำรวจบอกว่าถือเป็นสิทธิที่สามารถทำได้
และไปต่อสู้กันในกระบวนการยุติธรรม
ตอนนี้เราเป็นคนดูเราก็จับตาไปที่ บังลิฟต์หรือว่าอาลิฟต์นี่แหละ
ว่าคนนี้จะกลับคำให้การอีกหรือเปล่า
ถ้าแบบนี้คือถ้าเป็นภาษาในเชิงคดีเขาก็บอกว่าต่างคนต่างเล่นคนละบท
ค่ะ นึกว่าคดีนี้จะจบปิดเกม game over แล้วนะคะ